คือพูดได้ใช่ไหมคือคือคือเขา

คือพูดง่ายๆว่าจริงๆมันต้องปิดสนิทนะฮะ
แต่ว่าของน้องภูก็มีเปิดนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
คุณหมอก็ต้องผ่าเข้าไปเพื่อจะเย็บปิดอะไรอย่างเงี้ย
จะลงให้กำลังใจตัวเองแล้วนะฮะและให้กำลังใจน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็

ใน ตอนแรก ตกใจไหมพี่ที่แบบว่า น้อง เป็นอะไร อย่างเงี้ยเพราะตอนแรกอาการ คือ หรืออาการ เริ่มแรกมันเป็นยังไง

คุณหมอก็ถึงบอกว่าอ๋อมันมีเคลื่อนตัว
คือเวลาเวลาอากาศเย็นก็ปกติ

นั้นคือก็จะไม่ได้สร้างอะไร
ไม่ได้ทำให้ ให้ให้ร่างกายแบบเป็นโรคหรือบาดเจ็บอะไร

ก็สังเกตเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ไม่ค่อยชอบวิ่งหรือเอามือชอบไปกดๆตรงนั้นน่ะ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นอะไรเราก็เลยเออแต่ตอนนี้ต้องชื่นชมเอ๋จริงๆฮะ
ว่าเขาสังเกตคุณลูกได้สุดยอดมาก
คือเราก็บวมมันก็น่าจะเป็นปกติเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
แต่เอ๋เขาบอกไม่ได้ไปตรวจดูแล้วสรุปว่าตอนที่ผ่าเนี่ย
น้องก็มีอาการไส้เลื่อนนิดๆแล้วด้วย คือไส้อะเลื่อนลงไปหน่อยแล้วด้วย
ก็ดีเลยก็คือหมายความว่าคุณหมอก็จัดการเย็บเสร็จเสร็จสรรพครับผม
อีกวันหนึ่งก็กระโดดโลดเต้นเป็นแผลนิดเดียวครับ
ความรู้สึกแรกที่ต้องรู้ว่าต้องผ่าตัด

เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะภูนี่เขาต้องเป็น
ทำไมจะต้องมาปรับแต่งตรงนั้นอยู่ตลอดเวลา

ครั้งแล้วคิดว่าคิดว่าพอละ
เพราะว่าได้ปรับแต่งจูนทุกอย่างหมดแล้ว

ก็จริงก็ดีครับ
เพราะว่าผมว่ามันเป็นส่วนที่อ่อนโยน

รู้สึกว่าเออน้องภูต่อไปก็คงจะไม่ต้อง

เราเราไม่รู้ไงแล้ว เด็กๆไม่ค่อยบอกอืม
เข้าใจไหมฮะเพราะมันเป็นอยู่ในที่ที่แบบ

มีบอกน้องไหมคะว่าเอ้ยต่อไปถ้าเกิดเห็นว่าอะไรผิดปกติกับร่าง
ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะ

บางทีเขาก็ไม่บอกบางทีเจ็บเขาก็ยังบอกเขาไม่เจ็บเลย

จะบอกจะต้องทายาไงเด็กก็มีความอาย

จริงๆต้องบอกว่าก็ต้องก็ต้องชื่นชมคุณเอกเขาละฮะ

ผมไม่แน่ใจเรื่องคำว่าส่วนมากหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็มีเด็กไม่น้อยที่เป็นแบบนี้ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ผ่าผ่าแล้วผ่ามันผ่านิดเดียวฮะผ่านิดเดียวเพื่อที่
พูดง่ายๆว่าในหนึ่งปีต้องต้องอธิบายเลยนิดนึง
คือเด็กแรกเกิดนะครับลูกอันอัณฑะจะอยู่ในท้อง และมันจะเคลื่อนลงมาอยู่ในถุงอัณฑะ
ในหนึ่งปีทางที่มันเคลื่อนลงไปอยู่ในถุงอัณฑะจะปิดตัวลง เข้าใจไหมฮะ
แต่ของผู้ดิดอะปิดไม่สนิท มันก็เลยมีน้ำจากช่องท้องเนี่ยไหล ลง เวลาอากาศร้อน อืม ไหลลงมา ด้วย

แล้วก็ลองไปตรวจดูซึ่งจริงๆเขาอัลตราซาวด์ตรวจได้ครับ
ตรวจได้เลยว่าน้องน้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ

แล้วผ่าแล้วจบเลยไหมคะพี่ป๋อหรือว่าต้องไป check up เรื่อยๆว่าโตขึ้นน้องจะมีอาการอะไร แบบนี้ อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีโอกาสเป็นอีกไหมอะไรเงี้ย
จบแล้วครับ ตอนนี้ก็สวดมนต์กันดีกว่า
มีลูกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็จะมีปัญหาเหล่านี้ตามมาเรื่อยๆแหละฮะ

เวลาลูกจะต้องดมยาสลบหรือเข้าห้องผ่าตัด
พ่อแม่มีอาการกลัว มีอาการวิตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
ซึ่งผมก็พยายามจะปลอบใจเอ๋ว่าเอ้ยสบาย อื
จริงๆเราก็กลัวอยู่นะแต่เราก็ต้องแข็งแรงกว่า
เราก็ไม่สบายไม่เป็นไรหรอกแล้วเขาก็สบายจริงๆครับทำได้

โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ครับ